คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล

พี่รอปภเรียกสั้นว่าพี่ยามก็ได้ พี่ยามพี่ยาม
เฮ้ยนั่งอยู่ดีตกอกตกใจ
ถ่ายออกมาทำไมพี่รอปภสภาพเป็นแบบนี้ครับ
เฮ้ย พี่ ทำไมเป็นแบบนี้ขนลุกเลย นี่คือภาพหลอนเหรอคะถ่ายมาทำไมพี่ไม่มีศีรษะ เนี่ย รอปภ ตกใจเลยครับ
นั่นสิ มองแวบแรกตกใจสิครับ บางคนมองให้ลึกลงไปอีก
ลึกถึงไหนอะ โอ้โหมองให้ลึกถึงข้างในสรุปแล้ว
มีหรือไม่มี หัวเนี่ยมีไหม แต่แต่อย่าเพิ่งตกอกตกใจไป มีไหมอะ พี่ ดิฉันตกใจไปแล้วเนี่ย
อยากให้ดูอะไรคอมเมนต์อยากให้ดูคอมเมนต์ก่อนเพราะภาพนี้ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลใช่ไหม
เอาล่ะไล่ดูคอมเมนต์กันก่อน ดูดูไปว่าเป็นยังไง
คือมีข้อความในในโพสต์นี้เป็นคอมเมนต์นะ

พี่รอปภคอพับคออ่อน หลับครับ

คือถ้าถ่ายจากมุมหน้าก็จะเห็นแบบนี้
แต่ถ้าถ่ายกับมุมข้างเดี๋ยวเราจะให้คุณชนะทำให้ดู

เอาแต่ก็บอกว่าเอ๊ะยังไงกันเนี่ยสรุปแล้ว
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยบางคนก็คิดว่าเอออาจจะ

หลับก็คือหัวเอ็นไปข้างหลัง
ไปข้างหลังเนี่ยฮะ
นี่แบบบางคนเขาก็มีเหมือนกัน
นะทำให้ดูคุณผู้ชมจะได้ไปเห็นภาพ

อยากให้คุณผู้ชมจินตนาการไง
ว่าจริงแล้วมันคือการลักษณะนอนหลับ

แต่หลับได้คอพับคออ่อนมากเลยนะ

คุณนึกออกไหมมันสามารถเซอร์ราวได้รอบทิศทาง
มันจะเหวี่ยงได้ทุกที่ทุกขนต่างเลย
เอาเป็นว่าสะกิดปลุกพี่เขาหน่อยกลัวตื่นมาปวดคอนะคะ